ธานีนี่ก็มีเรื่องของญาติกันแท้เหมือนกัน
แต่ที่นี่ถึงขั้นยิงกันตาย
คือสืบเนื่องมาจากเด็กในบ้านอะ

เขาทะเลาะกันแต่ทะเลาะถึงขั้นแบบชกต่อยกัน
เด็กมันต่อยกันผู้ใหญ่ก็เข้ามาห้าม
ผู้ใหญ่สองฝ่ายห้ามไปห้ามมา
ผู้ใหญ่ยิงกันตายฮะ ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะเอาไปดูจุดเริ่มต้นก่อนนะครับดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อน ใช่
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ที่เร็วโอ้ยที่ได้เขตตายเลย
นี่ฮะ เต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวาย

เริ่มจากเด็กผู้ชายสองคนต่อยกัน
ใช่แต่ว่าเด็กทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างก็ไปบอกผู้ปกครองของตัวเอง
ครับ พอต่างฝ่ายต่างมาห้ามเอ้า ปั้งยิงกันตายเลย
ก็คนในคลิปบอกโอ้โหนี่ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ

นี่ฮะทุกผู้ชมครับ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ เราก็ทำลูกศรไว้เมื่อสักครู่นะฮะ
ชื่อว่านายจรรย์แก้ววิลาอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ถูกยิงเข้าที่แถวหน้าท้องเนี่ย
สองนัดนะฮะ

ส่วนคนที่ยิงชื่อนายไตรเทพคำสุดอายุสี่สิบหกปี
ถ้าท่านดูในคลิปก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลือง
เขาก็พกปืนไทยประดิษฐ์มานะครับ
มาถึงก็จ่อยิงนายไตรเทพ
จ่อยิงใส่นายจรรย์เลยนะครับในช่วงชุลมุนเนี่ย
จนนายจรรย์ล้มลงเสียชีวิต
คนนี้เขาเป็นญาติกันนะครับ
เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ไม่เคยมีปัญหาบาดหมางอะไรกันมาก่อน
นี่ฮะแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย

คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้ตัวละครมันเยอะนะถ้าดูจากคลิปก็จะเห็นว่าหลายคนเหลือเกินชุลมุนวุ่นวายไปหมด เห็นชัด
ชัดก็คือนายไตรเทพเสื้อเหลืองที่ไปยิงเขาแล้วนายจรรย์ก็ล้มลงไป
กองกับพื้นแล้วก็เสียชีวิต ที่เหลือก็ญาติครอบครัวกันหมด
เด็กสองคนที่ต่อยกันวุ่นวายก็หายไปแล้วนะจากคลิปตรงนี้
หลังจากเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายนู่นนะฮะไปนู่นกันหมดแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราทำเป็นผัง
ไล่เรียงให้กันแล้วกันนะครับ จุดเริ่มต้นของการยิงกันเสียชีวิต
ในครั้งนี้เริ่มมาจาก เด็กชายวัยสิบสี่ปีที่เป็นหลานชายของนาย
จรรย์ผู้ตาย เขามีเรื่องชกต่อย กับลูกชายของนายไตรเทพมือยิง
เป็นแบบนี้นะฮะหลานชายผู้ตายเนี่ยเขามีเรื่องชกต่อยกับลูกชาย
ของมือปืนนะครับมีเรื่องกันมาตั้งแต่ที่โรงเรียน แล้วติด
ค้างมาถึงที่บ้าน อายุสิบสี่นะคุณเขียนมาสอน ลงรถมาถึงบ้านหลังจากผู้
ปกครองไปรับจากโรงเรียนกลับมาถึงบ้านเนี่ย ใส่กันเลยฮะ ติด
ค้างมาจากโรงเรียน นายจรรย์ผู้ตาย ที่เป็นตาของเด็กวัยสิบสี่ปี
เข้ามาห้ามแล้วก็ไล่เด็กทั้งคู่ที่ต่อยกันกลับบ้านแต่พอไป
ถึงบ้าน เด็กอีกคนนึงเขาก็ไปฟ้องนายไตรเทพที่เป็นมือปืน
ว่าถูกนายจรรย์เนี่ยด่าไล่กลับมาบ้าน นายไตรเทพกับแม่ กับ
ภรรยาของเขากับแม่ของเด็กเนี่ยก็เดินมาเลยเดินมาถึงก็เหมือน
กับจะมาเคลียร์กับนายจรรย์ที่หน้าบ้านอะไม่รู้เคลียร์กันไป
เคลียร์กันมายังไง คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะเขาบอกว่านายจรรย์
ผู้ตายก็เปิดฉากชกใส่นายไตรเทพเขาก่อนหลังจากนั้นก็ชกกัน
ชุลมุนเลยนะฮะ จากเด็กชกกันเป็นผู้ใหญ่ชกกันนะครับ แล้ว ช่วง
นั้นนะครับ ซึ่ง หลานชายนายจรรย์เองที่อยู่แถวหน้าบ้านก็เห็น
ท่าไม่ดีจะเข้าไปห้าม ปรากฏว่าพอกรูกันเข้าไปจะไปเข้า
ห้ามจะไปแยกเนี่ยนะครับในในบอยนะคนที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่
ใส่ พ่อตานายจรรย์จนบาดเจ็บแล้วก็แทงหลานชายของนายจรรย์อีก
คนหนึ่งคนนี้ถูกแทงไส้ขาดอาการสาหัสนะฮะไม่ใช่มีแค่ยิง
นะฮะแทงกันด้วยนะครับ แล้วกำลังชุลมุนกันอยู่เนี่ย
ทุกคนก็พยายามจะแยกจะแยกเนี่ยนะครับ อยู่อยู่นายไตรเทพควักปืน
ขึ้นมานะครับแล้วยิงใส่นายจรรย์จนล้มลงนะต่อหน้าต่อตายาดญาติ
เห็นเหตุการณ์แล้วก็กรีดร้องกันนะครับ สุดท้ายนายจรรย์
โดนยิงเข้าไปสองนัดที่หน้าท้องเสียชีวิตนะครับ นี่ฮะ อืมทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้ให้ต่อคือลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะบ้านเลขที่สามทับสามตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็เป็นร้านค้าเล็กในชุมชนน่ะนะคะ จุดที่เกิดเหตุก็คือถนนลูกรังหน้าบ้าน
บรรยากาศในบ้านของนายจรรย์ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ญาติญาติและครอบครัวของนายจรรย์ก็เตรียมสถานที่จัดงานศพให้กับนายจรรย์ค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ยายของนายจรรย์ นางวันนี อายุหกสิบห้าปี
แม่ยายบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ว่าเด็กสองคนน่ะ ทะเลาะอะไรกันมาก่อน
ถึงทำให้ญาติของเด็ก มาทะเลาะกันต่อ จนถึงขั้นฆ่ากันตายได้ขนาดนี้
แม่ยายของนายจรรย์บอกว่าช็อกมากเพราะจริงแล้วทั้งสองครอบครัว ก็เป็นญาติกัน
ไม่น่าจะต้องลงมือกันขนาดนี้เลย
คนเยอะๆไม่หรอกแต่เด็กอันนี้เขาไปโรงเรียนแห่งเดียวกันเขา เขาเที่ยงเขาจะโลวิวัฒน์
ไม่น่าแหละเพราะว่าไม่จะมาแต่น้อยค่ะ พอพอพอ

ถึงกับเป็นมากับป้ามันเดียวอา ถึงไม่แกมาแต่ไหนครับ เออญาติกัน ก็เป็นญาติญาติกันนะ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวได้ไปคุยกับวัยรุ่นในหมู่บ้านอายุสิบแปดปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่าในหมู่บ้านนี้
มีวัยรุ่นอยู่สักประมาณยี่สิบคนได้

สนิทกับในบอยลูกของนายไตรเทพมือยิงเลยนะคะ
ที่ผ่านมาเด็กคนอื่นก็ทะเลาะกับในบอยมาแล้วตั้งสองคน
กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ นายไตรเทพผู้เป็นพ่อก็ก่อเหตุยิงคนตาย
บอยลูกชายในไตรเทพก็ก่อเหตุเอามีดแทงคนอื่นเขาได้รับบาดเจ็บ

พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็คือคุยกันตั้งใจจะคุยกันให้จบ
แต่กลายเป็นว่ามันเกิดเหตุรุนแรงขึ้นก็ไม่น่าเชื่อ
วัยรุ่นคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องของเด็กสองคนที่ทะเลาะกัน
แต่ทำไมมันถึงขั้นบานปลายมีคนเจ็บและมีคนตายขนาดนี้
ไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะทำขนาดนั้นหรอก
ครับมันเป็นเรื่องเด็กมันไม่น่าถึงคนเยอะ